คณะกรรมธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมืองได้มีการนัดหารือกันในวันพรุ่งนี้นะคะ
นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูลหรือกรทยืนยันนะคะ
เป็นเพียงแนวคิดจากสมาชิกสปทที่คาดว่าจะนำเสนอในงานสัมมนารับฟังความคิดเห็นวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้
ต้องรอฟังความเห็นจากฝ่ายต่างที่เสนอเข้ามานะคะ
ดังนั้นก็เลยขอเชิญชวนคนที่สนใจไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองอดีตสสมาร่วมแลกเปลี่ยน
แต่จะไม่มีหนังสือเชิญอย่างเป็นทางการไปยังพักการเมือง
เพราะว่าจะไปติดคำสั่งของคอสชค่ะ
ด้านนายวัญชัยสอนสิริสมาชิกสปทบอกว่า
พลเอกธิติวัฒน์กำลังเอกสมาชิกสปท.
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของการแย่งตำแหน่งประธาน
ซึ่งส่วนตัวไม่อยากให้กรกตมีความขัดแย้งในช่วงเลือกตั้ง
เพราะกรกตเป็นความหวังในการจัดการเลือกตั้ง
หากกรรมการแตกแยกการเลือกตั้งครั้งหน้า
จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยได้อย่างไร

ขณะที่นายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกสปทบอกว่า
คณะกรรมธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมือง
จะมีการหารือเรื่องเซ็ตซีโร่กรกต.
ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล

กรรมการการเลือกตั้งได้มีการแต่งกรอนค่ะ
แล้วก็โพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวด้วยนะคะ
เป็นลักษณะของการเหน็บแนมกลุ่มต่าง
ที่แสดงความเห็นเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของกรกต.
ซึ่งก็บอกว่าเป็นกลุ่มคนที่พูดเพื่อหวังตำแหน่งในอนาคต